อ่านแล้วเดี๋ยวจะนึกถึงพี่เบิร์ต เออ
พี่ขวัญอ่านไปอย่าใส่อารมณ์เยอะนะ อ๋อขออภัยนิดนึง อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะคุณจะลืมอะไร นึกถึงแค่พี่เบิร์ดอย่านึกถึงตัวเอง

ลืมได้หมดทุกอย่างบนโลกนี้ ยกเว้นเมียตัวเ อง เอออัน นี้คือ ลืมจริงหรือ หรือหรือตั้งใจเอ๊ะ มันก็เหมือนกันนี่นะ โอ้โฮลืมโดยเจตนาหรือโดยไม่เจตนาฉันสง
ถ้างั้นเดี๋ยวบอกแต่ผู้หญิงคนนี้น่าเห็นใจจริงนะ
คุณผู้ชมเธอเดินเท้าอยู่แบบนี้
คือเดินเท้าอยู่แบบนี้เนี่ยโอ้โหยี่สิบกิโลกว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
คือที่เห็นภาพนี้มันเหมือนว่าเช้าแล้ว

กลางคืนตีสี่ตีห้านะคุณโถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
พี่ผู้หญิงท่านนี้ชื่อพี่อำนวยชัยมูลอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
อย่างที่บอกเธอเนี่ยเดินอยู่คนเดียวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรอยู่ริมถนนสาย สามศูนย์
ขาเข้าอำเภอกบินบุรีไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
หลังจากถูกสามีตัวเองไม่ได้เลิกราอะไรกันด้วยนะ
เออยังอยู่กินกันอยู่ลืมทิ้งไว้ค่ะข้างทาง
หลังจากที่สามีไปจอดรถแล้วแวะเข้าไปยิงกระต่าย
บอกแบบนี้เอาจริงนะวันที่เดินทางออกมา
ออกมากับสามีขึ้นรถกันมามาจากระยอง

จะกลับบ้านเกิดที่มหาสารคาม
ก็จะไปฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ระหว่างทางโอ้โหคุณสามีตัวดี
บอกปวดปัสสาวะเออเดี๋ยวลงไปยิงกระต่ายด้วยนะ

แวะปั๊มอะแล้วเดี๋ยวฉันจะได้เข้าด้วย

เธอบอกเธอเข้าไปทำธุระเหมือนกัน

ทั้งรถทั้งผัวหายไปแล้ว

คือไม่ได้หยิบไปคือคือลงไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เอาไปติดตัว
ถูกอยู่แล้วค่ะทุกอย่างอยู่ในรถหมดเลย
แล้วจะติดต่อหาสามีให้กลับมารับได้ยังไงประเด็นคือตรงนี้
ก็เลยต้องเดินเท้าเดินเท้ายี่สิบกว่ากิโลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะไปหาตำรวจนี่แหละแล้วระหว่างทางเธอบอกมันมืดน่ากลัว
ก็ถามคนที่ผ่านไปผ่านมาขอความช่วยเหลือเขา
แล้วถามทางแหละว่าจะไปโรงพักทางไหนยอมรับเลยพี่อำนวย
ไงโกรธป่ะโกรธมากเออถ้าติดต่อไม่ได้เดี๋ยวกะว่า
ในตัวมีสร้อยคอทองคำอยู่ นี่ไงเพราะว่าพี่อำนวยบอกเลยนะ
ตอนแรกใส่ สร้อยอยู่นะ แล้วเห็นว่าต้องเดินกลางค่ำกลางคืน นี่ ใช่
ถอดสร้อยมาเก็บไว้ก่อนกลัวเจอพวกขโมยข
เดี๋ยวมันอันตรายเลยคิดเลยว่าอะฉันคงจะเอาสมบัติชิ้นนี้ของฉันนี่แหละ
เอาไปขายแล้วฉันหาเงินกลับบ้านเอง อืม
ทีมข่าวของเราค่ะช่วยติดต่อสามีพี่อำนวยให้
แต่โทรไปยี่สิบกว่าครั้งไม่มีใครรับสาย
แล้วกว่าจะมารับอีกทีปรากฏไปถึงไหนแล้วรู้ไหม
จากปลาจีนไปถึงโคราชแล้ว ข้ามจังหวัดไปแล้ว
ข้ามไปแล้วค่ะไปโคราชแล้วแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองอะ
ลืมเมียเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคือเขาไม่สงสัยบ้างเหรอ
ขับรถมาด้วยกันนั่งมาด้วยกันแท้
ก็คิดว่าเมียนอนหลับอยู่ข้างหลัง เอออะลองฟังค่ะ ลืมไปเลยว่าเคยมีเมีย แล้วแฟนที่บอกว่า นึกว่าพี่นอนอยู่หลังรถนี่ รู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น โกรธหรือดีใจยังไง
ช้อยที่นักข่าวถามเนี่ยยังไงอยู่นะ เออ เออโกรธหรือดีใจ เออ ดีใจหรือเสียใจเหรอ อะทีนี้ไปดูกันที่ฝั่งสา
มีเจ้าตัวดีไหมคะ อ่า ติดต่อได้แล้วใช่ไหม เออไป ดูชื่อกันหน่อยก็ชื่อพี่บุญถมค่ะพี่บุญถม่ อะ เนี่ย มาละมาละกลับมาละกลับมาละเออเออเออว่าไงคะ อ่า ใช่ ครับ นีขับกระบะมาแล้วอยากเห็นสีหน้าพี่เขามากเลยอะ จะสำนึกผิดอะไรบ้างไหมเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ ไม่แต่ดิฉันจะบอกให้ว่านักข่าว

เขามาแบบท่าทางกระหืดกระหอบเลยนะ

ใช่มาแล้วแล้วบอกเลยนะว่ารู้สึกผิดมาก

ไม่มีพี่บุญถมบอกแบบนี้

ผมกับเมียอยู่กันมายี่สิบเจ็ดปีแล้ว

เขาบอกว่าโถแล้วมีถาม
เหมือนนักข่าวถามว่าถามพี่ผู้หญิงอะ
มีอะไรน่าจะทะเลาะกันป่ะ จะมีเรื่องป่ะเออ

รักษาสุขภาพ นะคะยอมรับผิด ลืม จริงๆ เออนี่

อย่าเลยนะคุณผู้ชมยิ่งช่วงท้ายปีแบบนี้ขับรถทางไกล
ปวดปัสสาวะอย่างนี้ถ้าลงไปเช็คหน่อยคนที่มาด้วยยังอยู่หรือเปล่า
อย่าลืมนะเรา อย่าลืมนะ เออ ผมไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมไม่ได้เที่ยวฮะคุณผู้ชม